ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องของความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหน่อยไหมล่ะ
คุณทักษิณทวิตออกมาล่าสุดนะ
แต่หลายคนไปจับจ้องมองว่าคุณทักษิณทวิทย์เนี่ย
แต่ไม่ได้ระบุพิกัด
ไม่ได้ระบุพิกัดนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
แต่ว่าที่ทวิตคือขอบคุณคุณเสกโลโซ
ที่ร้องเพลงให้แบบสุดซึ้งเลยในเพลงนานเท่าไหร่ก็รอ
แล้วก็คุณทักษิณบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งหน้านะ
เชิญผมนะหมายถึงให้คุณเสกเชิญผมไปแจมได้นะ

ใช่นะครับนี่ฮะคุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะ
คุณเสกโลโซนะครับโดยหน้าปกคลิปเนี่ย
ระบุข้อความว่าเสกโลโซมอบเพลงนี้ให้กับทักษิณนะครับ
คนรุ่นลูกอาจจะลืมทักษิณ
ส่วนพวกเราไม่มีวันลืมอดีตท่านทำอะไรไว้บ้างนะครับ
ซึ่งคุณทักษิณระบุว่าขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่
ก็รอให้ผมคอนเสิร์ตคราวหน้า
ถ้าเบิร์ตไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะฮะ

ผมเชื่อเหลือเกินว่า ไอ้สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย
มันจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้ต่อไป
ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณชินวัตรนะครับเพื่อนครับ เขาจะกลับ
มาในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
จะร้องเพลงชื่อว่านานเท่าไหร่ก็
รอ เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อ
ไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที

คำพูดที่ผมพูดต่อไปนี้จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้

ออกทุกข่าวแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ
คุณทักษิณก็ทวิตกลับนะครับเป็นข้อความกลับด้วยนะครับ
ตอบบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะเชิญผมไปแจมได้นะ
แต่ที่สำคัญหลายคนไปจดจ้องนะ
ว่าสิ่งที่คุณทักษิณตอบไปมันไม่รู้พิกัดของสถานที่ในการตอบ
คือไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ไทยแล้วหรือยัง
เพราะมันก็มีข่าวมาว่าตอนนี้อยู่ที่กัมพูชาใช่ไหมคะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยัน คุณชูวิทย์บอกไงเมื่อวาน
บอกว่าเผลอคุณทักษิณอยู่กัมพูชาแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวรอจะกลับบ้านเราวันที่สิบนี้นะฮะ